ตำนานค่ะตำนานแตงโมนิดา
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เธออาจจะไม่มั่นใจกับหุ่นนะคะ
รูปร่างของเธอแต่ว่าล่าสุดมางานเมื่อคืนนี้
จึ้งไหมจ๊ะเขาเรียกว่ามาสคาร่า

นี่แหละคุณผู้ชมแตงโมนิดาในลุคลาสีดำ

โอ้โหรูปลายดอกกุหลาบค่ะ

เรียกว่าแตงโมกลับมารอบนี้สวยจริงจึ้งจริง

ทุกเวที ทุกเวทีค่ะ

อีกฝ่ายเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ
เพื่อนดาราพูดตรงไปทั้งวงการ
แต่หลายคนบอกว่าอ้าวแตงโม

ไม่เห็นไปร่วมงานติดธุระหรือว่า
ติดคิวงานยังไงอะงานนี้คำตอบสาว

เพราะเธอออกมายอมรับตรงต่อหน้าสื่อว่า

เอ้าไปฟังใช่
ก็มีคนถามเหมือนกันนะคะว่าทำไมไม่ไป

คือไม่ได้การ์ดเชิญ ไม่ได้การ์ดเชิญ
อาจจะด้วยความฉุกระหุก

อาจจะแบบตกหล่นในการเชิญหรือ

แต่ว่าไม่ว่าจะยังไง
ก็พี่จันก็

มีชีวิตเป็นของตัวเองที่ดีแล้ว
แล้วก็กำลังจะมีครอบครัวที่ดี
ก็ไม่ว่าจะเชิญหรือไม่เชิญ

เรามีความงงนิดนึงว่า
ไม่เอาไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันผ่านไปแล้ว

กำลังสร้างครอบครัวที่ดีเพราะฉะนั้น
ไม่เป็นไรค่ะปล่อยเรื่องของโมทิ้งไป

เออแบบเราเห็นพี่สาว

ตอบคำถามเหมือนไม่มีอะไรแต่ดูกังวลใจ

ในใจแต่อย่าคิดมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกเนอะเพราะว่า
ก่อนหน้านี้ เขาก็บอกแล้วว่าปล่อยเรื่องของโมใช่ คือก่อนหน้านี้ตอนที่จัก
แล้วก็คอยเป็นแบบซัพพอร์ตตลอดเวลา
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถึงตัวไม่ได้ไปนะคะ

แตงโมก็ยังส่งคอมเมนต์ไปแสงความดีนะคะ

แต่แตงโมหน้าเธอทำให้ฉันคิดมากจริง

เธอไม่รู้สึกเหมือนฉันเหรอ

นิดนึงเขาบอกว่าเขาเสียใจไง